ยังอยู่ที่เรื่องของเสียงแตรคุณผู้ชม

คันนี้นะคือรถเก่งขับแช่ขวา

จะแซงก็แซงไม่ได้ก็เลยบีบแต่รัวไปหนึ่งชุด

ยังไม่เท่านั้นนะฮะยังไม่ยอมหลบ
โอ้โหสุดท้ายครั้งเดียวดังลั่นเลย
เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นไปดูเลยครับ

Right.
เมื่อกี้พี่ป่ะครับ ครับ ใช่ป่ะ

เพื่ออะไรครับ ก็พี่แช่ขวา หนูเบรกหนูหนู ไม่ใช่แล้วปาดหน้าเบรกทำไมแช่ขวาพี่ก็แซงไม่เฉยดิ

วิชาขวา

เบรกทำไม ก็ผมบีบแต่เตือนแล้ว
ครับครับ เออเดี๋ยวไม่ต้องพูดกูมึง

อ้าว
จังหวะสุดท้ายเหมือนโดนขวดน้ำปลาใส่

คุณจะมาขับจี้ตูดทำไม

แล้วคุณแซงน่ะคุณก็น่าจะไปเลยแล้วคุณจะไปไปเบรก ไปเบรก

อีกฝ่ายหนึ่งก็เอากับรถเก่งขับช้าจะมาแช่ขวางทำไม
มันก็จะมีแบบความเห็นสองฝักสองฝ่าย
รถกระบะก็จี้รถเก่งก็แช่ขวาอยู่อะไรแบบนี้
ก็เลยเกิดเป็นวิวาทะเมื่อสักครู่
ตกลงใครผิดใครถูกคุณผู้ชมตัดสินเอาละกัน
แต่บางฝ่ายก็บอกว่าก็พอกันทั้งสองฝ่าย
พอกันผิดทั้งคู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้

ก็เหตุการณ์มันเป็นกล้องของฝ่ายกระบะแหละเอามาให้ดูกันนะ
เขาต้องการจะไปทางขวาแต่ว่าก็แซงไม่ได้
เพราะว่าโดนรถเก่งคนนั้นแช่แบบนี้ก็เลยบีดแตร่ไป
มีจังหวะทั้งสั้นรัวเป็นชุดแล้วก็ยาวหนึ่งทีกันไป
สุดท้ายก็ไปเจอกันตรงแยกไฟแดงนะฮะ

กิโลนะฮะพอจังหวะที่ไปเจอกัน
ก็เลยมีการโต้เถียงกันแล้วก็มีการด่ากันปลาขวดน้ำใส่กัน
อะไรแบบนี้ที่แยกไฟแดงเมื่อสักครู่นะฮะ
คือคนขับรถเก่งเขาก็ลงมาถามว่าเอาจะเบรกทำไมบีบแต่ทำไมจะเบรกให้เหมือนจะให้เขาชนทำไม
คนขับกระบะก็บอกว่าอ้าวก็เตือนพี่แล้วไงผมเตือนแล้วนะผมบีบแต่แล้วพี่แช่ขวาทำไมผมแซงไม่ได้
ก็เลยมีการโต้เถียงกันสุดท้ายก็เลยจบด้วยการโดนฝ่ายนั้นปลาขวดน้ำใส่ไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นสายของเมื่อวานนี้ครับแถวถนนโรจนะมุ่งหน้าไปทางวังน้อยพระนครศรีอยุธยานะฮะอ้าว
เราขอไปถามฝ่ายคนขับกระบะก่อนดีกว่า คุณมานัทชัยบุญลอยอายุ ยี่สิบหก ปี อันนี้เป็นคนขับกระบะบอกว่า ว่าไงคะ
คือตอนนั้นผมกับแฟนกำลังขับรถจะไปทำงานพอขับผ่านตรงนี้เขาเรียกว่าวัดคานหาม
ก็ไปเจอรถเก่งแช่ขวาแหละก็เลยบีดแตร่เตือนไปอย่างที่เราได้ยินได้ฟังกันไป
ก็ไม่ได้คิดอะไรเนี่ยก็บีบแต่เฉยก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่อง
โอ้โหคู่กรณีไปดักตรงแยกไฟแดงมีการด่า
ไอ้ขวดที่ปลาเนี่ยเป็นขวดเครื่องดื่มชูกำลังนะ

ขวดแก้ว ทีนี้คุณมานาชัยก็ไม่ได้บอกไงว่าพอหลังจากที่ตัวเองแซงมาแล้วอะ
พอหักเข้าขวาอีกแล้วไปเบรกทำไม
เออก็ไม่ได้ตอบคำถามคำถามนั้นแหละ
เขาเลยเหมือนชะลออะไรแบบนี้

เพราะว่าถ้าเกิดลงไปอาจจะแบบบานปลายเดี๋ยวทะเลาะ

เรายังไม่ได้ฟังฝั่งรถเก่งไหม
เขาจะคิดเห็นยังไงว่าเขาโดนเบรกใส่จริงหรือเปล่า
อะไรแบบนี้แล้วแช่ขวาด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวคนต้องฟังทั้งสองฝ่ายแหละ